เอายัง ยังไม่ หมดอีกเหรอคะเนี่ยสงกรานต์เดือดจริง นี่ก็ยิงกันในงาน สงกรานต์ยิงกันในงานสงกรานต์งานบุญด้วยนะครับนะ ฮะปรากฏว่ามีทั้งคนบาดเจ็บและคนเสียชีวิตเลยฮะดูเหตุการณ์ก่อน ค่ะ

ผมเป็นนักร้องบนเวทีนี่ผมเสียววาบเลยนะ

นี่เป็นเหตุการณ์เนี่ยยิงกันดึงกันถึงกัน

ทำไมมันถึงเกิดแบบนี้ตลอดเลย
ใช่ฮะนี่แหละครับเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสองคนนะครับ
คือนางสาวนิตยาบานจบอายุสามสิบสามปี
แล้วก็นายฮีรันศรีจันโคตรอายุสิบหกปี
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
ชื่อนายทศพรแสงเลขหรือว่าเบนส์อายุยี่สิบสามปี
ล่าสุดครับตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ขณะเดียวกันมีข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ
วัยรุ่นสองกลุ่มคือวัยรุ่นบ้านโคกล่องกับบ้านนาซาย
โอ้โหขมิดกันหน้าห้านหน้าห้านคือหน้าเวทีฮะ
คว่างปลาของใส่กันหลังจากนั้นบ้านนาซาย
บ้านนาซายพยายามจะหนีไปขึ้นรถนะครับ
แต่ว่าบ้านโคกล่องตามตามข้ามถนนสายสองสองสองบึงการบุงคล้าเนี่ย

นั่นแหละครับนายทศพรถูกยิงเสียชีวิต
ส่วนคนเจ็บสองคนถูกลุกหลงจากในงาน
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าน้องชายไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะ

เพราะว่าเพื่อนที่ไปงานวิ่งหนีมาที่บ้านนี่แหละ
เหตุน่ะน้องค่ะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ น้องค่ะ

บ้านแล้วทีนี้มีหมู่เพื่อนมาหอง
ค่ะนะคะแต่ว่าไม่มาฮ้องไปเนาะแล้ว
ตอนนี้หันน้องค่ะก็ไปเลย แบบว่าตอนไปนั้นน้องค่ะบ่ได้ใส่เสื้อ แล้วก็บ่ได้เอาหยัง อืม
ไปอีกน้องค่ะใส่กางเกงแค่ตัวเดียวค่ะ แล้วก็ไปไปแล้วก็ ครับ ไม่ไปเรื่องกินข้าวอีกคนหนึ่ง กับเพื่อนก็ว่าว่ามันถือถือยิงค่ะ

ตำรวจไปเจอหลักฐานเป็นปลอกกระสุนขนาด
จุดสามแปดศูนย์ สองปลอกตกอยู่หน้าวัดนะ

พยานไว้แล้วสิบปากและรู้ตัว
คนก่อเหตุคนร้ายแล้วครับ